พี่เจี๊ยบพิจิตราค่ะบอกเลยว่าอยู่บ้านกักตัวไปนานเนี่ยมันมีอาการบางอย่างเพิ่มขึ้น
ก็คือน้ำหนักขึ้นมานั่นเองนะคะเห็นผอมสวยแบบนี้

เขาบอกว่าแต่ว่าแต่ว่าเรามองแล้วดูแบบมีน้ำมีนวลนะสวยดีนะฮะ
เจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวเร่งฟิตหุ่นให้ทันถ่ายละครสองเรื่องค่ะ
เพราะว่าปลายเดือนพฤษภาคมนี้มีรอเจาะคิวอยู่แล้วนะคะ
ส่วนถามว่าหลังโควิดกังวลหรือเปล่านะคะกับบทนางร้าย
ที่อาจจะต้องมีเลิฟทรงเลิฟซีนใกล้ชิดกับพระเอกบ้าง
บอกว่าหลังจากนี้อาจจะขอทีมงาน
งดเว้นฉากนี้ไปก่อนก็ได้ค่ะ
ที่กองค่อนข้างมีมาตรการที่ค่อนข้างเข้มอะค่ะ
เท่าที่ทราบคือเขาจะค่อนข้างคัดซีนก่อน

ช่วงแรกไปตรวจก่อนว่าใครแบบ เป็นอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้สองเรื่องพอค่ะกองถ่ายคนจะค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

อย่าลืมตั้งการ์ดให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
แม้ตัวเลขจะน้อยลงเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่า จุดไหนเป็นจุดแพร่กระจายบ้าง อ่า
ส่วนเรื่องเบบีค่ะพี่เจี๊ยบบอกกับบันเทิงไทยรัฐ

ซึ่งพี่บอยเองก็ไฟเขียวแล้วด้วยนะคะ
ถ้ามาช่วงนี้ก็มา ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ถ้าเกินปีสองปีนี้คงไม่คงปล่อยไม่มีแล้วค่ะ
แต่ถ้ามาภายในช่วงนี้ก็ยังไหวอยู่ค่ะ